ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะเกิดเหตุไฟไหม้ร้านนวดนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านไม่อยู่แต่ถามว่าเจ้าของร้านไม่อยู่
แสดงว่าทุกคนปลอดภัยไม่ค่ะแม่เจ้าของร้านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อายุตั้งเก้าสิบเอ็ดปีนอนอยู่ในร้านในช่วงที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
แต่มีพลเมืองดีเป็นผู้ชายสองคนค่ะช่วยดับเพลิงหนึ่ง
สองช่วยอุ้มแม่ติดเตียงคนนี้อายุเก้าสิบเอ็ดปีออกมา
ฝ่าเพลิงออกมาได้สำเร็จและตัวเขาเองถูกไฟคลอกเล็กน้อยด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้องแถวชั้นเดียวใกล้กับโรงพยาบาลบุรีรำค่ะ
ห้องต้นเพลิงเป็นร้านนวดแผนไทยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่ในห้องแถวติดติดติดกันประมาณสามสิบห้อง
เขาก็กลัวไฟจะลามข้าวของจะเสียหายขนข้าวของออกมากองไว้หน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
สอบสวนในขณะเกิดเหตุ
นางบุญช่วยอาทิตย์จวงเจ้าของร้านนวดค่ะ

แต่คนที่อยู่ในร้านคือแม่เล็ก

อายุเก้าสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านนวด

ลุ้นนะคะว่าคุณแม่จะเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่ในร้านคนเดียว
เมื่อเกิดตอนเมื่อตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยปรากฏว่า
คุณแม่พยายามช่วยเหลือตัวเองนะ
โดยการคลานออกมาคลานออกมา
กลัวจะถูกไฟคลอกไปที่หลังร้าน
ช่วงนั้นค่ะมีพลเมืองดีสองคน
ชื่อว่าคุณพัทรพงศ์นวลทอง

แล้วก็คุณสายฟ้าเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ใกล้นั่นแหละ

คว้าถังเคมีดับเพลิงพอใช้เป็นอยู่บ้าง

อีกหนึ่งคนค่ะวิ่งฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปเลย
เข้าไปช่วยคุณยายเล็กได้ทันก่อนที่จะถูกไฟคลอก
แล้วก็รีบอุ้มคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
ถามว่าเอาแล้วกู้ภัยไม่พาไปส่งเหรอ
โรงพยาบาลอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตร

ล่าสุดอาการคุณยายพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่าแพทย์ยังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ

เพราะว่าหนึ่งที่ที่แขนผมอะมันเป็นมันเป็นตัวนี้เนาะ
มันเป็นไอ้พวกฝุ่นพวกอะไรที่ไอ้ปลูกผัก

พี่เขาเป็นคนถือถังดับเพลิงผม
ผมวิ่งมาจากบ้านให้พี่เขาจัดการ

ก็เลยมีคนหนึ่งสวมไปให้ยายเข้า เข้าไปโรงพยาบาลก่อน เนี่ยคนที่ให้สัมภาษณ์ไม่ใช่คนเห็นเหตุการณ์เฉยๆนะคนคนนี้แหละเป็นคนที่อุ้มคุณยายเก้าสิบ
ออกมาจากกองเพลิงนะคะ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรก็จะได้สอบสวนรายละเอียด